ก่อนอื่นเลยต้องกราบขอบพระคุณพี่หญิงนะคะ
ที่ถ่ายคลิปพร้อมตัวเลขมาฝากบันเทิงไทยรัฐด้วย
จากการเดินทางไปทำบุญค่ะที่จังหวัดนครนายก

นอกจากจะตั้งใจไปทำบุญแล้ว
พี่หญิงยังตั้งใจไปดูการสร้างองค์พญานาคด้วย
คือองค์พญานาคค่ะเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจร่วมสร้างภายในวัดแห่งนี้
ที่วัดมณีวงศ์ หลังจากที่เคยมาขอพรกับท่านไว้ค่ะซึ่งตอนนี้นะ
สิ่งที่ขอไว้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ก็เลยเดินหน้าทำตามสัญญาทันที
ซึ่งตอนนี้ค่ะการสร้างเนี่ยผ่านไปแล้ว
อุ้ยใกล้เสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้วเมื่อไหร่

เนาะดูแบบโอ้โหเข้าไปแล้วเหมือนแบบหลุดเข้าไปในเทพนิยายเลยอะ

เพื่อเอาตัวเลขมาฝากเหล่านักเสี่ยงโชคก่อนเลย
และเลขที่เสี่ยงได้นั้นก็คือครั้งแรกเลยค่ะพี่หญิงเนี่ย

ก่อนจะเสี่ยงต่อในครั้งที่สองได้เลขเจ็ด

เลขนี้คือหาซื้อยากแล้วนะตอนนี้
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด อันนี้พี่หญิงบอกว่าชอบมาก
หลังจากนั้นพี่หญิงค่ะก็ได้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัดด้วย
รวมไปถึงไหว้ขอพรท้าเวสุวรรณ

และก็ไม่พลาดขอโชคขอลาบจากท่านต่อเลยนะคะ
โดยการจุดทูปที่มีตัวเลขจ้ะ
ซึ่งเลขที่ปรากฏบนทูบนั้นก็คือ
แปดห้าอีกแล้วเชอรี่เลขที่เธอชอบอะ
มาครบทั้ง สาม ตัวเลยคุณผู้ชม สอง ตัว สาม ตัวเลยแหม อืม

ริง เออมันเห็นบ่อย สอง

เจ็ด สามตัวหก แปด อะไปกัน ต่อดีกว่าคุณผู้ชม ค่ะ หก แปดห้า เออค่ะ
เจ้าเดิมเจ้าประจำของเราแม่ฮาย อาภา พรสองคนแม่ลูกเลย

เออเมื่อวานนี้พอกลับมาจากการทำงานปุ๊บนะคะ
รออะไรล่ะคะเอาทูบที่มีตัวเลขมาฝากเลยจ้ะ
มาจุดเตรียมลุ้นการโชควันนี้สักหน่อย
ซึ่งมาจุดนะคะพร้อมกับคุณมอส
คุณมอสเนี่ย ลูกชาย บุญธรรมของคุณพ่อวัยพจน์เพชรสุพรรณนะลูกบุญธรรม
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้กลายเป็นคู่ซีที่เหล่านักเสี่ยงโชคเนี่ย

ซึ่งการจุดทูปตัวเลขเมื่อวานนี้พี่ฮายจุดได้

แปดห้าห้าแปด สลับไป เห็นไหม

เก้าเก้าหก อ่าอันนี้ก็เลข
ทำไมฉันมองเป็นแปดอะเก้าเก้าแปดอะ

นะคะแล้วแต่คุณผู้ชมมองด้วยกันละกัน
แต่เดี๋ยวก่อนดิฉันอยากให้คุณผู้ชมดูเบื้องหลังการรอคอยตัวเลข

เพราะว่าทูบเนี่ยคือมันค่อยไหม้หมด

ฉันเคยจุดเอาอย่างเก่งเลยนะประมาณสักลมแรงหน่อย

แม่ฮายเนี่ยมีแม่ฮายแล้วก็ต้องมีเพื่อนซีสิ
แม่สุนของเราอะพี่สุนารีอยู่ไหนคุณผู้ชม

วันนี้วันดีวันเกิดแม่สู่อายุครบรอบ ห้าสิบหก ปี

จากเลขอายุแม่สุกยังเอาใจแฟนคลับนักเสี่ยงโชคนะคะ

และเลขที่ออกก็คือ ศูนย์ แปด สาม กับ อืม

คุณผู้ชมไปต่อยคนละกันสำหรับขวัญนะคะ
ไหนพูดถึงเหล่านักร้องลูกทุ่งแล้ว
ดิฉันเนี่ยขอเพิ่มให้อีกคนก็แล้วกัน
เจ้าของเพลงฮิตนวลนางแอ่น
เมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปไหว้ขอพรปู่อือลือนะคะ
ปู่อือลือนาคาราชค่ะที่เกาะดอนโพจังหวัดบึงกาฬ
แล้วไม่ได้มาไหว้ขอเพียงอย่างเดียวนะจ๊ะ
ยังได้ขอโชคขอลาบด้วยการล้วงปิงปองจากหายนำโชคด้วย
ซึ่งจับเพียงครั้งเดียวได้เลขมาสองตัวไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เอ้าพี่แจ๊คเชอรี่
สอง มีแปดอีกแล้ว
นะคะตามกันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมไม่ใช่แค่นักร้องลูกทุ่งค่ะ

พี่เจรเชิญยิ้มคนนี้ค่ะเดินทางไปขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณค่ะ
แน่นอนล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคสามหายสามลูกด้วยกัน
แต่ก่อนจะดูคลิปว่าพี่เจรล้วงได้เลขอะไรคุณสองคนคุณผู้ชม
พนมมือขึ้นนะคะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูพร้อมกันจัดไปเลยจ้า
เอาเรามารุนพร้อมกัน
ขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหา ราชิ กายักข พันตาพัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธาย เลขสาม ค่ะ
ยะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชา องค์ท้าวเวส สุวรรณ เลขสี่ค่ะ
ขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จ
สมดังที่มุ่งหวังทุก ประการ เลขสี่ค่ะ และแน่นอนเลขที่ได้ก็คือ
โอ้โหเห็งปังกันไปคุณผู้ชม
ส่วนคนนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเจ้าแม่ได้หรือเปล่านะคะ

บอกเลยนะคะเธอปังมาหลายงวดแล้วค่ะ
ก่อนที่จะบินไปเกาหลีทำไงรู้ไหมคะ

ขณะที่อยู่ห้องพระสวดนโมตัสพะโคโต
พร้อมกับจุดทูปท้าเวสุวรรณขอโชคขอลาบ

มันปังมากนะจะเป็นยังไงไปชมคลิปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามารอ
ทุกคนเราจะมาดูธูปกันนะ
ตัวเลขชัดแจ๋วเลยมาดูกันเถอะ
ยังไง ชัดเจนไหมทุกคน ชัดเจนไหม

จอเลยค่ะหกสี่ศูนย์ค่ะปิดท้ายกันที่บ้านของ

ตเตอรี่มาให้ลูกชายคนโตน้องดีแลนด์ค่ะทำการหยิบหยิบเลขขึ้นมา
ค่ะซึ่งน้องดีแลนด์เขาก็หยิบเลขสามตัวท้ายคุณผู้ชมนี่ดูเลย หนึ่งเจ็ดเก้า ให้คุณพ่อนะคะ

อีกจะเป็นเลขอะไรไปดูเลยค่ะ
พรุ่งนี้ ครบรอบ แต่งงานครบรอบแต่งงานต้อง วันนี้สิบหกเลข เด็ด ก็สี่มาแรงแน่นอน สี่ มาแรงสี่มาแรง สี่มาแรงสี่มาแน่ทั้งสี่ทั้งซี่ด้วยพวกนี้ อะไรคะค่ะ เลขเด็ด อะไรคะดี แลนเลขเด็ดคืออะไรครับ ไหนไหนไหนดูซิเลขอะไร เลขอะไรหรอหรอสี่มาแรงเหรอ อีบ้า แต่ลูกจะไม่สี่นะ ลูกจะไม่สี่นะ ลูกจะเลขสามพอนะคะ สี่ไม่รู้ วิตายคุณพ่อ คุณพ่อขา จบนะ คะลูกสามพอ
สุพรรณบุรีกันบ้างนะคะไปที่วัดท่ากลุ่มดอนเจดี
อ๋อมีอีก ที่หนึ่งนี่นี่ไปนี่ก่อน พี่ เชาเชาเหรอและที่สำคัญวันนี้เป็นงาน ฉลอง วันเกิด
พี่เช้านะคะพี่เช้านี่คือเขาก็ล้วงหายเหมือนกัน
เออนะคะแล้วที่สำคัญนะคะก็ได้เลขปังมาด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไปหาพ่อปู่โคตรวัดสระมณีนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคได้เลขสามหกศูนย์นั่นเองค่ะ
ใช่เลขปังเลขดีนะคะ แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราตามกัน ใช่ค่ะ
ไปกันต่อที่สุพรรณบุรีคุณผู้ชมค่ะ
ที่วัดท่ากลุ่มอำเภอดอนเจดีค่ะเมื่อวานนี้
บอสเชนธนาพร้อมกับภรรยาคนสวยคุณเจมส์นั่นเองนะคะ
ไปร่วมทำพิธีเบิกเนธบวงสวงพระพิคเนตปางเสริมทรัพย์โชคอนันต์
คุ้นไหมนามสกุลเขาไง ใช่
ซึ่งในพิธียิ่งใหญ่มากค่ะและตัวองค์พระพิคเนธสวยงามจริง
องค์สีทองขนาดใหญ่เท่าตัวคุณเลยคนเลยคุณผู้ชม
แล้วคุณเชนธนานี่นะบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ตั้งใจสร้างองค์พระพิคเนธองค์นี้ถวายตามความเชื่อส่วนตัวค่ะ
บอกว่าท่านได้ทำให้ตัวเองผ่านพ้นวิกฤตใหญ่ในช่วงปีหกหนึ่งได้

ก็เลยตั้งใจมาสร้างถวายที่วัดท่ากลุ่มจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะคะ
แล้วก็ตั้งใจทำไว้เป็นสาธารณะให้ประชาชนได้มากราบไหว้
ขอพรเห็งปังไปพร้อมกันด้วย
อะรออะไรรอตัวเลขกันอยู่ใช่ไหมฟังแล้วจดนะคะ
หลังจากพิธีค่ะพี่เชนธนานะมีการจุดประทัด
แล้วเลขปลายประทัดที่ได้คุณผู้ชมโอ้โหหูดับ ตับไหม้ หกศูนย์โอ้ยเสียงดัง อืม
พิจารณากันดีคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเลขหกกับเลขแปดที่ได้มาเนี่ย
มันตรงกับเลขส่วนสูงขนาดขององค์พระพิคเนธคือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด
นะคะเออนี่แหละค่ะขององค์พระพิคเนตองค์นี้นะคะ
แล้วก็เห็นว่าองค์เป็นทองคำสวยงามแบบนี้
แผ่นทองคำที่แปะลงไปพวกเราก็ว่างนับมาให้ค่ะ
แผ่น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสอง
แผ่นนะแล้วพี่เชนบอกเลยว่าชอบเลขนี้มาก
เลขยี่สิบสองเพราะว่าอะไรไหมสองสองมันตรงกับวันเกิดของคุณเจมส์ภรรยาเขา
ถูกต้องต่อเนื่องกันเลยช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
แคนดี้รากแก่นค่ะเดินทางไปที่เรือนหนังหน้าครู
มากราบไหว้หลังจากที่ขอพรครูแล้วสำเร็จตามความตั้งใจคุณผู้ชม
เหตุผลที่มาไหว้วันนี้เพราะว่าอะไรนับถือว่าสิบหกใช่ไหมเป็นวันครู
จะลงตรงลงตัวอะไรสิบหกมีนาคมนี้เลยละกันเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้า
พี่แคนดี้บอกว่าตอนไปร่วมพิธีบวงสวงครั้งที่แล้วเนี่ย
สัมผัสได้ถึงบารมีครูบางอย่างเป็นความรู้สึกที่บรรยายออกมาไม่ได้ค่ะ
วันนี้พี่แคนดี้ก็เลยตั้งใจถวายเสียงให้กับครูด้วยเพลงของพี่แคนดี้นะ
เพลงที่ทำให้เธอโด่งดังเลย You Got Me มีฉันแล้วเธอจะมองหาใครอีกอะ
เพลงนี้แหละนะร้องตั้งแต่เข้าวงการใหม่เลยแล้วช่วงที่กราบครู
คุณผู้ชมดูดีนะพี่แคนดี้น้ำตาไหลออกมาไม่รู้ตัวค่ะ
บอกว่ารู้สึกเหมือนว่าท่านนั้นมาแตะที่หน้าผากค่ะ
ความมั่นใจเราไม่มี ไม่มีเลยรายการนั้นรายการนี้ติดต่อเข้ามา
เราก็มีความรู้สึกว่าเรายังได้เหรอเราเอาจริงเนาะแก่แล้วนะ
เราอายุเยอะแล้วนะแล้วเราห่างหายจากวงการไปแล้วนะอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่มั่นใจค่ะใครไม่มั่นใจลองมาทำแบบแคนดี้ดู
ลองมาถามครูว่าหนูยังได้ไหมพอเรามาไหว้ปุ๊บพลัง
และความสามารถในตัวที่มันหลับไหลอยู่อะมันตื่นขึ้นมามันกลับมา
วันนี้พร้อมเลยนะเปิดกล้องพรุ่งนี้นี่พร้อมเลยนะแบบเออแล้วพร้อมปังเลยนะ
หลายคนดูก็จะรู้สึกว่าเอาอีกแล้วเหรอแคนดี้อีกแล้วเหรอ
เราพยายามกดแล้วนะคะพยายามกดแล้วพยายามไม่ให้คนรู้สึกว่าเราอุตริหรือเปล่า
หรือยังไงแต่ขอบอกเลยนะคะว่าเรื่องอย่างนี้ต่อหน้าครูอย่างนี้ทำเล่นไม่ได้นะ
แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
และช่วงเวลาที่รอคอยก็คือการจับเลขลูกปิงปองหน้าหุ่นพี่ นวล เออ
ความศักดิ์สิทธิ์ของพี่นวลคืออะไรรู้ไหมพี่นวลเนี่ยเคยให้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคุณผู้ชม
แล้ววันนี้นะคะหนึ่งหรือสิบหกจะคึกคักกันเป็นพิเศษเลย
เลขที่พี่แคนดี้จับมาได้ล่าสุดก็เนี่ยแหละจ้ะหน้าจอเลย
โอ้โหห้ามาจริงด้วยคุณผู้ชม ทั้งแปดทั้งห้าอุ้ยมานะ
พี่นวลนี่คืออยู่ที่ อยู่ที่บ้าน ใช่ ใช่อยู่ที่เรือนของพี่แจ็คจิวเนี่ยแหละค่ะ